คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะขีดเส้นใต้เมืองไทยเรามาขีดเส้นใต้กันสองเรื่องหลักๆเนี่ยนะคะ

กับอีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเอาเทคโนโลยีมาใช้
ตำรวจจะมีการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการป้องปรามคดีอาชญากรรม
เดี๋ยวเราไปติดตามสองประเด็นนี้จากอาจารย์สุภาพเลยนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ

เราได้ยินกันมาแล้วว่าคุกเมืองไทยเนี่ยเอาไว้ขังคนจน
คนรวยเขาไม่ติดกันหรอก แต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยไม่จริงเสมอไปครับ
ระยะหลังเนี่ยคดีดัง คดีที่มีอิทธิพล
คดีที่จำเลยเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นนักการเมืองระดับรัฐมนตรี
ติดคุกกันเป็นแถวนี่ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ คดีเสือดำที่มีคุณเปรมชัยกรรณสูตรเป็นจำเลย
ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า
ไอ้ที่บอกว่าคุกมีเอาไว้ขังคนจนเนี่ยไม่ใช่แล้ว
คดีคุณเปรมชัยเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้
เจ้าสัวเปรมชัยเข้าคุก
ดีกายืนโทษสองปี กับสิบสี่เดือน ไม่รอลงอาญา
ชดใช้สองล้าน กระทรวงทรัพย์ตั้งพิพิธภัณฑ์เพื่อเตือนใจ
หลังคำพิพากษาจบลง
ปฏิกิริยาจากสังคม ตามมาหลายมุมมอง
แน่นอนครับมุมมองส่วนใหญ่ก็บอกสมควรแล้ว

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งมีคนไม่น้อยที่เขาชื่นชมคุณเปรมชัยในแง่ที่ว่า
ประกาศว่าพร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล
แล้วพร้อมจะเดินขึ้นศาลดีกา
ทั้งที่รู้ว่าสารชั้นต้น กับสารอุทธรณ์ ได้ลงโทษ ยืนตามกันมา
ก็แปลว่าทั้งทั้งที่รู้ว่าการขึ้นศาลฎีกาโอกาสจะรอดมีน้อยมาก
แต่คุณเปรมชัยก็ไม่หนี
ทั้งที่โดยสถานะทางการเงิน ทางสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง
ถ้าคุณเปรมชัยจะหนี ก็น่าจะหนีได้ในบั้นปลายของชีวิต
คนคนหนึ่งที่ออกมาคอมเมนต์เรื่องนี้
ก็คือ คุณดำรงพิเดช
หัวหน้าพักรักผืนป่าแห่งประเทศไทย
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณดำรงครับ

ครับคุณดำรงบอกว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์
ในแง่ที่ว่า ก่อนหน้านี้คนมีตังค์คนรวยคนมีชื่อเสียงคนมีตำแหน่ง
ล่าสัตว์ไปทำอย่างนี้โอกาสที่จะติดคุกน้อยมาก
ถามว่าที่รอดเนี่ยเพราะคดีไม่ได้นำขึ้นสู่ศาล
หรือขึ้นสู่ศาลแล้วก็รอดส่วนใหญ่เป็นยังไงครับ
คือส่วนใหญ่คดีไม่ถึงศาลไง
ไปเบื้องต้นตั้งแต่ป่าไม้ตำรวจอายการ
ส่วนใหญ่จะไปอย่างนี้หมดนะอดีตที่ผ่านมา
ครับ แล้วคดีใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยแบบแบบ
ลักษณะของคุณเปรมชัยเนี่ยจะไม่มีเลย
มาอีกแก่งกระจานนี่ตำรวจเข้าไปลงไปล่า
คือในแง่ที่ว่าคดีเนี้ยจะเป็นบุญคุณประโยชน์ใหญ่หลวงต่อสัตว์ป่า ครับ
ที่ทำให้ชีวิตต่างที่จะพ้นภัยอันตรายได้เยอะ
ตั้งแต่เรื่องเสือดำเนี่ยเสือดำตัวเดียวเนี่ยทำให้ชีวิตสัตว์จะรอดตายอีกมหาศาล

กลัวนะฮะใครจะมารวยถ้าคุณเปรมชัยโอกาสน้อย
กลัวแล้วก็จะมีเฉพาะพวกล่าเนี่ยเอาเนื้อไปเป็นขายตลาดมืด
ปัจจุบันเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงใช้เสียงปืนดัง
ปืนดังก็ใช้ปืนผูกเล็กเล็กน้อยแล้วก็ใช้บ่วงดัก
แล้วก็มากู้เอาตอนเช้าสัตว์ยังไม่ตายบ้างสัตว์ตายบ้าง
แต่พวกล่าปืนดีอย่างไรเฟิลโป้งเดียวตายเนี่ยอย่างนี้จะน้อยลง
ประกอบกับเหตุการณ์โควิดเนี่ยต่างเนี่ยการเข้าออกหมู่บ้านการข้ามจังหวัดก็ลำบากขึ้น
เราสังเกตเนี่ยที่ เขตรักษาป่าห้วยขาแข้ง
สมัยนั้นยิงวัวแดงเห็นไหมฮะพวกปืนแก๊ปปืนลูกซองเนี่ย
โป้งเดียวสัตว์ใหญ่โอกาสตายยากก็วิ่งเข้ามาตายในเขตสี่ห้ากิโล
ครับ แต่ถ้าพวกไรเฟิลเนี่ยโป้งเดียวไปหมด อืม
คือเท่าเท่าที่ดูมันมีสองส่วนนะหนึ่งล่าเพื่อเอามาขาย
อันนั้นเป็นการเลี้ยงชีพเขาเลยขายเป็นอาหาร กับสองล่าเพื่อ สนองความต้องการของตัวเอง
ประเภทคุณ อย่างคุณเปรมชัยเนี่ยถ้านึกจะกินอะไรพวกนี้ ไม่ต้องไปล่าเอง
แต่ว่ามันมีเศรษฐีมหาเศรษฐีเยอะ ที่ มีความสุขกับการได้เข้าป่าล่าสัตว์
ใช่ไหมคุณคุณดำรงครับ คือการล่าเนี่ยคนเข้าไปเนี่ย
ไม่มีใครไปนั่งรอคนอื่นล่ามาทำกับข้าวให้กินหรอก
เข้าไปเนี่ยต้องการจะยิงด้วยตนเองทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ด้านจิตใจไงมีความสุขด้านจิตใจโอ้โหส่องสัตว์ยิงด้วยตัวเองแล้วมากินไง
ใครจะไปกินเนื้อพวกนี้ทั่วไปคนก็ไม่กินแต่ว่าด้วยฝีมือ
ความสุขด้านจิตใจนะ คือเศรษฐีเนี่ยนอนในห้องแอร์ไม่สบายกว่าเหรอ
ไปเสี่ยงยุงกัดนี่มาแต่จุดเสี้ยววินาทีได้ส่องเห็นตาสัตว์
แล้วยิงโป้งโดยฝีมือตัวเองอย่างนี้สมมุติอย่างนี้ผมไม่โทษใครยิงนะ
อ่าอ่าด้วยฝีมือตนเองแล้วก็เอามาปรุงอาหารเนี่ย
มันฝังใจแล้วมีความสุขไป จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ไม่มีไม่มีพานไปล่ามให้กินอย่างนั้นเขาไปจ้างที่ไหนเอามาให้ก็ได้
เนื้อเสือกิโลห้าหมื่นคนล่าเต็มหมดเอามาให้กินที่บ้านเลยไม่ต้องไปล่าหรอก
จุดประสงค์เนี่ยไปนอนมีอุปกรณ์การล่าอ่า
ใครก็จะให้ลูกน้องไปยิงอะ อืม อันนี้มัน มันฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องแปลก ครับ
แต่ว่าแปลกแต่จริงคือนานแล้วอย่างที่ที่ค่านิยมของเศรษฐี ส่วนหนึ่งที่ชอบอย่างเนี้ย
แล้วลงไปไปยอมไปลำบากลำบล ยอมไปลุยเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ย
ที่ที่คุณดำรงได้ยินมาได้ได้ได้ได้เจอมาเนี่ย
คือคือใจเนี่ยเขาหมกมุ่นอยู่ธุรกิจพวกรวยเนี่ย
ไม่เวลามาอย่างนี้พอมีเวลาหาโอกาสวันลงวันหยุดก็เอาละไปถือไปพักผ่อน
นะจุดไหนจุดไหนตอนนี้ไอ้จังหวัดห้วยประชิเนี่ยมันมีลำห้วย
คงจะไปมาหลายครั้งแล้วไม่ไม่รู้ที่ไอ้เขตรักษาพันธุ์ป่ามีทางลำลองผม
พิทักษ์ป่าเขาเดินไงก็ต้องต้องรู้แหล่งพอควรน่ะ ครับ แล้วก็ไป
แล้วก็ไปตั้งเหตุการณ์ไปตั้งแล้วจังหวะเสือเนี่ยก็ลงมากงมากิน
คือยิ่งสัตว์แปลกมันยิ่งตื่นเต้นนะพวกล่าสัตว
อืมอืม ไม่เท่าไรหรอกไอ้กินเนี่ยเขาเรียกปลายทางติดตาม ผลพลอยได้ ครับ

ถ้าเราเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเปรมชัย
มาเป็นเครื่องเตือนใจว่า เรื่องของตัวบทกฎหมาย
ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยกฎหมายที่จะคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย
ของเราเนี่ยมันเข้มแข็งพอหรือยัง
คือกฎหมายเนี่ย กฎหมายเนี่ยเข้มแข็ง
แต่สำคัญที่สุดคือเรื่องสื่อมวลชนนี่
ถ้ามันไม่คดีเด่นดังคุกคงคุกคามก็มักจะเงียบเงียบกันไป

คดีเนี่ยตั้งแต่ผมรับราชการมาเป็นคดีที่ละเอียดที่สุด
ข้อหาละเอียดทุกช็อต
ปกติป่าไม้เนี่ยเวลาจับเราจะจับเข้าไปล่าสัตว์คุ้มครอง
แค่นั้นไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอก

ละเอียดมากนะจนโอ้โหซอยถี่ยิบหมด
อันนี้ผมต้องถือว่าทั้งตำรวจอายการรอบครอบที่สุดละเอียดที่สุด
จะเป็นบรรทัศน์เจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์ป่าเวลาจับต้องใช้แบบบรรทัศน์นี้หมด
คนจนคนรวยโดนเต็มสตรีมหมดทุกคดีเต็มในลักษณะอย่างนี้

คนรวยพวกนี้เวลาเจอคดีเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่รอดส่วนหนึ่งเพราะว่า
เขามีอิทธิพลทางการเงิน และข้าราชการส่วนหนึ่งก็ยอมสยบกับอิทธิพลนั้นเนี่ย
คราวนี้ต้องถือว่า หัวหน้าหัวหน้าอะไรนะฮะชื่อที่ที่ไปจับเนี่ย
อันนี้ต้องยกต้องยกเครดิตให้เขา

หัวหน้าวิเชียนที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ภาคอีสานนั่น

เขาเขาจงใจจะไปเองหรือยังไงครับ
คืออย่างนี้เขาก็เครียดนะ
สัญชาติยานเด็กข้าราชการผู้น้อยก็เกิดความกลัวสัญชาติยาน
เพราะว่าไกลบ้านไกลช่องอย่างน้อยอยู่ใกล้บ้านใกล้ช่องก็ยังมี
เพราะว่าคดีเนี่ยกระทึกคึกโคมทั่วประเทศ

ขอย้ายตัวเองออกจากพื้นที่
ทั้งหมดเนี่ยถ้าหัวหน้าวิเชียนคนนี้เนี่ยยอมรับสินบน

ก็เงียบไปไม่มีใครเห็น
ลูกน้องต้องฟังหัวหน้าทั้งนั้นแหละฮะ
สัญชาติยานเด็กเขาไม่ยอม
คือคนอยู่ในป่ามันก็รักสัตว์ทั้งนั้นเหมือนลูกเหมือนหลานตัวเองดูมาทุกวันไม่รู้อะไรต่ออะไร ครับ
ทำยังไงเราถึงจะมีคนแบบหัวหน้าวิเชียรหลายๆคน

คนเนี่ยมีลักษณะนี้เพียงแต่อธิบดีเนี่ยสำคัญ

คนนู้นฝากคนนี้ฝากคนนี้ฝากคนนี้ฝาก
มันแทนที่จะไปดูสัตว์มันก็ไปดูคนฝาก

ถ้าอธิบดีคัดคนไม่ฟังเสียงพวกฝากกันมาเอาคนดีไป

สุดท้ายคุณดำรงคิดว่าอานิสงส์ของคดีของคุณเปรมชัยเนี่ย
มันจะยังประโยชน์ให้กับสัตว์ป่าได้มากน้อยแค่ไหน

จะเป็นบุญคุณอย่างไหลหลวง
คุณเปรมชัยก็ได้บุญได้กุศลไปส่วนหนึ่งด้วย
ทรัพยากรของประเทศสัตว์ป่าก็มีความสุขอยู่กันดีดี
พวกใหญ่ๆโตๆอาวุธดีๆไม่ค่อยกล้าไม่มีใครกล้ากันแล้วกัน
เพราะปัจจุบันระบบโซเชียลระบบมือถือระบบอะไรต่าง
มันทำงานกันสื่อมวลชนองค์กรอิสระองค์กรเอกชน
ทำให้เกิดการกลัวจากการสอบถามต่างกลุ่มต่าง
ดูพวกเคยล่าทงล่าสัตว์ที่เขาเล่ามากลัวกันหมด
เหตุการณ์คุณเปรมชัยทำให้เกิดความกลัวกันไปหมด
ครับ ครับ เอาละ
ขอบคุณคุณดำรงพิเดชครับที่ได้มาสะท้อนภาพอย่างน้อยเนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้
จะส่งผลให้สัตว์ป่าอยู่รอดปลอดภัยมากขึ้น

คนที่ล่าสัตว์เพื่อสนองความสุขของตัวเอง
จากนี้ไป ผมคิดว่า ถึงมีก็จะน้อยลง
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่หลายคนก็จับตามองนะครับ
บทพิสูจน์ของความเท่าเทียมกัน
ในเรื่องของฐานะและการกระทำความผิด